ทุกผู้ชมครับมาดูความคืบหน้าคดีนี้หน่อยนะครับ
คดีที่เสียที่ขับรถเบนส์ซึ่งเขาเป็นเจ้าของร้านอะไหล่ยนต์เนี่ย
ขับไปชนรถครอบครัวของรองภูมิกับการกองปราบราม
บนถนนทวีวัฒนากาญจนาพิเศษ
ไปได้ก๊อฟกับเพื่อนแล้วก็กินเบียร์มาหกขวด
หลังจากนั้นขับรถจะกลับบ้าน

รู้สึกตัวอีกทีก็คือแอร์แบ็คของตัวเองทำงาน
เหตุการณ์นี้ทำให้ทางฝั่งรถซูซูกิสีขาวเนี่ยนะครับ
ที่ทาง ตำรวจกับครอบครัวเข้ามากันพ่อแม่ลูกเนี่ย
ทางตำรวจกับภรรยาก็เสียชีวิตนะครับ
ผู้เสียชีวิตคือพันตำรวจโทจตุพรงามสุดวิชากุล
รองผู้กำกับการกองกำกับการสองกองบังคับการกองปราบราม

ส่วนภรรยาคือนางสาวนุชชนาธิ์งามสุดวิชากุลอายุสี่สิบสี่ปี

แล้วก็มีลูกสาวตกลงอายุสิบสองนะฮะ
เป็นลูกสาวคนเล็กที่มาด้วยชื่อเด็กหญิงพิยาภางามสุดวิชากุล
บาดเจ็บสาหัสตอนนี้อาการ ยังต้องดูแลอย่างใกล้ชิด
ยังอยู่ที่โรงพยาบาลนะครับ
ผู้ที่ขับรถเบนส์เมาแล้วขับไปชนเขานะครับ
คือนายสมชายเวโรธพิพัฒน์อายุห้าสิบเจ็ดปี
เบื้องต้นพนักงานสอบสวนสนสาราแดงเนี่ยแจ้งไปห้าข้อหา
เกี่ยวกับพวกขับรถขณะเมาสุราเป็นเหตุให้ผู้อื่นถึงแก่ความตาย
เป็นเหตุให้ผู้อื่นบาดเจ็บสาหัสทำให้ทรัพย์สินเสียหาย
แล้วก็สองข้อหาก็คือตามนโยบายของรัฐบาล
คือพยายามฆ่าแล้วก็เจตนาฆ่าผู้อื่นถึงแก่ความตาย

แต่ว่าสารท่านพิเคราะห์แล้วท่านมองว่ามันไม่เข้าข่ายคดีในการแจ้งได้
ได้ร่วมหารือกับหัวหน้าพนักงานสอบสวนของสอนอนะครับ
ก็คือพันตำรวจโทสุริพงศ์เพื่อนสงครามนะครับ
เพื่อพิจารณาแจ้งข้อหาเพิ่มกับนายสมชายเวโรธพิพัฒน์
แล้วก็เรียกตัวมาเมื่อช่วงเที่ยงวันนี้

เพราะว่ามันน่าจะมีข้อหาอื่นที่แจ้งเพิ่มเติมได้
นอกจากสามข้อหาที่สารท่านรับฟ้องนะครับ

ที่เขาตกลงเขาแจ้งเพิ่มอีกสองข้อหานะครับ
ส่วนนายสมชายวันนี้ให้สัมภาษณ์
หลังจากมาพบกับตำรวจนะครับ
บอกว่าวันนี้ก่อนจะมาพบตำรวจ
เขาก็เดินทางไปเยี่ยมอาการของเด็กหญิงพิยาพามานะฮะ

ตัวเองก็เลยสบายใจไปเปราะหนึ่ง
เรื่องที่เกิดขึ้นถือว่าเป็นบทเรียนที่สาหัสที่สุดในชีวิต
โดยตั้งใจว่าจากนี้ไป

พร้อมกับขอโทษประชาชนกับสิ่งที่ทำผิดพลาดไป
หวังว่าจะได้รับการให้อภัยและอโหสิกรรมยืนยันว่าจะดูแลลูกทั้งสองคนของผู้ตายอย่างดีที่สุด
คือท่านที่เสียชีวิตเนี่ยพันตำรวจโทจตุพรกับภรรยาเนี่ยมีลูกสาวสองคน
คนหนึ่งอายุสิบหกเป็นคนโตเรียนอยู่ที่เมืองนอก
ซึ่งนายสมชายบอกว่าจะดูแลให้ดีที่สุด โดยรับปากกับทางญาติผู้เสียหายไปแล้ว
ว่า จะดูแลเด็กทั้งสองคนให้ถึงที่สุดส่งเสียทุกอย่างให้ถึงที่สุด
ทั้งเรื่องการเรียนหรือว่าอีกคนนึงที่ยังต้องรักษาพยาบาล
โดยจะทำหน้าที่เสมือนเป็นพ่อและแม่ให้กับน้องทั้งสองคน
ที่ต้องสูญเสียพ่อกับแม่ไปจากการกระทำของตัวเองในครั้งนี้
ทั้งคนที่กำลังจะกลับจากเมืองนอกแล้วก็คนที่อยู่ที่โรงพยาบาล ก็จะได้รับการศึกษาถึงขั้นสูงสุดที่เขาจะปรารถนา นะฮะ ในแล้วก็รวมถึงค่าใช้จ่ายในการ
แต่ว่านายสมชายก็ต้องไม่ลืมว่าตัวเองตอนนี้ก็อยู่ในสถานะผู้ต้องหานะ
ถ้าคดีถึงที่สุดแล้วต้องติดคุกอะไรขึ้นมาเนี่ย
แต่ว่าทางพี่ชายเขาก็รับปากไว้แล้วนี่ว่าจะดูแลเด็กให้
แต่ว่าเรื่องนี้เนี่ย ในมุมมองผมนะ ในส่วนตัวผมนะผมมองว่า
ต้องให้สหวิชาชีพเข้ามาร่วมพูดคุยกับน้องทั้งสองคนด้วย
ลูกสาวของผู้ตายเนี่ย น้องยังเป็นเยาวชนทั้งคู่เลย
อายุสิบหกกับสิบสองเนี่ยว่าเด็กเขาพร้อมหรือไม่ ที่จะรับสถานะ
ในการที่จะต้องให้คนที่ขับรถชนพ่อกับแม่ตัวเองเสียชีวิตดูแลอย่างนี้
โดยสภาพจิตใจอันนี้สำคัญนะเรื่องการชดใช้การรับผิดชอบความเสียหายต้องมีแน่
แต่มันควรจะเป็นรูปแบบไหน ไอ้รูปแบบที่ว่าจะรับเข้ามาเป็นลูก
เป็นเหมือนพ่อแม่แทนพ่อแม่ที่เขาตายไปเนี่ย

ส่วนเรื่องการแจ้งข้อหาเพิ่มนะครับพนักงานสอบสวนสนศาลาแดงแจ้งข้อหานายสมชายเพิ่มอีกสองข้อหานะครับ
ก็คือข้อหากระทำการโดยประมาทเป็นเหตุให้ผู้อื่นถึงแก่ความตาย
กับข้อหากระทำการโดยประมาทเป็นเหตุให้ผู้อื่นได้รับอันตรายถึงสาหัส
ซึ่งนายสมชายก็สารภาพสองข้อหานี้ ค่ะ
ตอนแรกเขาไม่สารภาพข้อหาเจตนาฆ่ากับพยายามฆ่า
ซึ่งศาลก็ไม่ได้รับฟ้องตรงนั้นด้วยนะครับ
วันพรุ่งนี้นะครับสิบหกเมษายน
นายสมชายบอกว่าจะไปพบญาติของผู้เสียชีวิต
ซึ่งจะมีการพูดคุยกันต่อหน้าพนักงานสอบสวน ค่ะ
และพรุ่งนี้ ลูกสาวคนโตของผู้เสียชีวิต
ซึ่งเป็นพี่สาวของน้องที่ยังบาดเจ็บสาหัสอยู่
จะเดินทางกลับมาจากต่างประเทศที่ไปศึกษาอยู่ที่สหรัฐ
แล้วก็จะมาพบพนักงานสอบสวนสนสาราแดงเวลาสิบเอ็ดนาฬิกา
ก็เดี๋ยวรอดูนะครับว่าพรุ่งนี้จะมีความคืบหน้าด้านคดีอย่างไร